จบแล้วคดีจ้างวันฆ่าเอ็กซ์จักริดพนิษฐาติกรรม
อดีตนักแม่นปืนทีมชาติไทยครับ
วันนี้สารดีกาพิพากษาแก้โทษแม่ยายนะครับ
ที่เป็นผู้จ้างวานฆ่า
ส่วนหมอนิ่มนั้นสารพิพากษายกฟ้อง
ส่วนมือปืนคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
สารท่านสั่งให้จำคุกตลอดชีวิต
และร่วมชดใช้เงินสองล้านห้าแสนบาทพร้อมดอกเบี้ย
ผู้สื่อข่าวรายงานจากศาลอาญามีนบุรีนะครับ

ดีกาคดีความผิดต่อชีวิต
จ้างวานฆ่าเอ็กจักริดพนิษฐาติกรรม
อดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
โดยมีบีดาผู้ตายเป็นโจทย์ฟ้องฟ้องใครบ้าง
นายจีรศักดิ์กลิ่นคล้ายคนนี้เป็นมือปืน
นางสาวสุรางดวงจินดามารดาของหมอนิ่ม
แพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศอดีตภรรยาของคุณเอ็กซ์
นายสันติทองเสมทนายความ
นายธวัชชัยเพชรโชธคนที่ขี่รถนะครับ
ร่วมกันเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ย้อนไปครับคดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สอง
ประหารชีวิตสถานเดียว
แพทย์หญิงนิธิวดีและนายสันติฐานร่วมกันใช้จ้างวานฆ่าผู้อื่น
ขณะที่มือปืนและคนขับรถนะครับให้จำคุกตลอดชีวิต
ส่วนนางสาวสุรางมารดาของหมอนิ่มพิพากษายกฟ้อง
และให้จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สามถึงห้า
ร่วมชดใช้ค่าเสียหายค่าสินไหมจำนวนสองล้านห้าแสนบาท
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลอุทธรณ์ มีคำพิพากษาแก้
ให้ยกฟ้องแพทย์หญิงนิธิวดีแต่ให้ลงโทษประหารชีวิต
นางสาวสุรางมารดาฐานใช้จ้างวานให้ฆ่า
ขณะที่คำให้การของนางสาวสุรางนั้นเป็นประโยชน์
ลดโทษให้จำคุกตลอดชีวิตและล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ
สารดีกาท่านพิพากษาแก้ ว่าให้คำให้การชั้นสอบสวน
ของนางสาวสุรางนั้นเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา
มีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงโทษจำคุกไว้ ยี่สิบห้า ปี นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษา